เรื่องของการเลือกตั้งซ่อมเขตห้าจังหวัดนครปฐมกันหน่อยนะคะ
คือกกตกำหนดออกมาแล้วเป็นวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้า
ตรงกับวันหยุดนักขัดตะเริก
แต่ว่าวันนี้มันไปตรงกับวันกลางสัปดาห์พอดิบพอดีเลยนะคะ
ก็มีความกังวลจากพรรคอนาคตใหม่ว่าจะมีคนออกมาใช้สิทธิ์เนี่ยมากพอไหม
วันนี้พักอนาคตใหม่ส่งตัวแทนไปยื่นหนังสือร้องกรกตนะคะ
ขอให้ชี้แจงกรณีกำหนดวันเลือกตั้งเป็นวันที่ยี่สิบสามตุลาคม
เขาบอกว่ามันเป็นวันหยุดกลางสัปดาห์พอดี
ภาคเอกชนต่างโรงงานอุตสาหกรรมในพื้นที่
หรือแม้แต่นักเรียนนักศึกษาผู้มีสิทธิ์
อาจจะไม่ได้รับสิทธิ์ให้หยุดงานหรือหยุดเรียนเพื่อไปเลือกตั้ง
กลัวว่าจะทำให้มีคนออกไปใช้สิทธิ์น้อยกว่าปกติ
อันนี้คือสิ่งที่เขาเรียกร้องไปนะคะ
นอกจากนี้เรียกร้องขอให้กรกตใช้อำนาจตามกฎหมาย
สั่งเลยสั่งให้ข้าราชการหรือลูกจ้างของหน่วยงานภาครัฐต่างออกมาเลือกตั้ง
นอกจากนี้ขอความร่วมมือไปยังภาคเอกชนในพื้นที่นะคะอนุญาตหน่อย
อนุญาตให้ลูกจ้างที่มีสิทธิ์เลือกตั้งเดินทางไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้
โดยได้รับค่าจ้างเหมือนเดิม
และไม่ถือว่าเป็นวันลาคนจะได้ไม่กลัวการเลือกออกไปเลือกตั้งไงคะ
ถ้าสมมุติว่าคุณจะต้องลานะไปเลือกตั้งเดี๋ยวก็ไม่มีคนไปเลือกตั้ง

นายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีนักข่าว
ถามถึงกรณีนี้เหมือนกันนะคะการเลือกตั้งซ่อม
เขตห้านครปฐมทำไมจะต้องเลือกวันพุธที่ยี่สิบสามตุลาคม

คุณวิศนุบอกว่าการเลือกตั้งซ่อมมันไม่เหมือนการเลือกตั้งสอสอทั่วประเทศนะ
ที่จะต้องอาศัยความสะดวกของคนทั้งประเทศปกติเนี่ย
การเลือกตั้งใหญ่เขาก็จะเลือกสุดสัปดาห์

วันเสาร์วันอาทิตย์อะไรก็ว่ากันไปจะได้เดินทางไปเลือกตั้ง
แต่การเลือกตั้งซ่อมจะเจาะจงเอาวันใดวันหนึ่งไม่ได้

เพราะว่าต้องทำภายในกรอบ สี่สิบห้า วัน

และในอดีตเคยมีลักษณะแบบนี้มาแล้ว
ขณะที่ประเด็นพักอนาคตใหม่เขากังวล

แต่โรงงานบางโรงงานเขาไม่หยุดให้พนักงานมาเลือกตั้งเนี่ย

คุณวิศนุบอกว่าสามารถขอความร่วมมือไปที่โรงงานได้
เพราะมันเป็นไปตามกฎหมายการเลือกตั้งอยู่แล้ว
นายจ้างต้องให้ลูกจ้างไปเลือกตั้ง
ไม่เช่นนั้นนายจ้างมีความผิดนี่เป็นคำตอบค่ะ อ๋อ เหรอคะ
ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งนะคะสำหรับความเคลื่อนไหว
ประเด็นข่าวสารทางด้านการเมืองกรณีที่ท่านนี้ค่ะ
มีคำพิพากษาออกมาแล้วก็คือ
ให้ประหารชีวิตจากคดีจ้างวานฆ่าอดีตประหลัดอบจขอนแก่น
ทีนี้ก็มีการถกกันประเด็นว่า
สมาชิกภาพการเป็นสอสอของคุณนวัดเนี่ยจะต้องสิ้นสุดลงหรือเปล่านะคะ
แม้ว่าทีมกฎหมายพักเพื่อไทยบอกว่าไม่สิ้นสุด
แต่เรื่องนี้ค่ะประธานสภาพผู้แทนราษฎร
ก็มีการสั่งให้เลขาสภาพผู้แทนรัศดร
ตั้งทีมกฎหมายขึ้นมาพิจารณาเรื่องนี้
ความเคลื่อนไหวของฝากฝั่งสภาพผู้แทนราษฎร
เรายังไม่เห็นนะคะว่ามีการส่งเรื่องไปที่สารรัฐธรรมนูล
เพราะฉะนั้นกรกตเองบอกว่า
ไม่มีอำนาจในการวินิจฉัยเรื่องนี้ที่สุดแล้ว
ก็เลยมีมติเสียงข้างมาก
ยื่นคำร้องเรื่องนี้ไปที่ศาลรัฐธรรมนูลให้
ให้พิจารณาเรื่องของสมาชิกภาพ

วันนี้คุณวิศนุก็พูดถึงเรื่องนี้เหมือนกันนะคะ

คุณวิศนุบอกว่าคือก็ต้องรอให้สารวินิจฉัยออกมาก่อนแหละ

ความเป็นสมาชิกภาพของนายนวัดยังอยู่หรือเปล่า

แต่ถ้าเกิดว่าไม่อยู่แล้วก็ต้องมีการเลือกตั้งซ่อมนะ